มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แถวแถวคลองหนึ่ง
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เมามากเลยนะคะแอลกอฮอล์เนี่ย ปลาไปถึงหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
จากนั้นก็ถอยรถถอยไปถอยมาแล้วไปชนกับรถแท็กซี่
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยอยู่ดีก็ถอยถอยแบบกระชากด้วยนะ
แล้วก็พุ่งไปข้างหน้า ถอยกลับไปกลับมาแบบนี้
อยู่ข้างรถแท็กซี่แต่ว่าสุดท้ายก็ไปชนแล้วก็
ขับมาคนเดียวนะ มาคนเดียว
คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะเขาตกใจมากแล้วเขาก็ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้
ช่วงนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะอยู่ในสถานบันเทิงแถวนั้น
ออกมาเดินมาหาผู้ชายคนนี้เอามือยื่นเข้าไปในรถ
บิดคือเป็นลักษณะคือปิดให้รถคันนี้หยุด
แล้วเขาก็เอากุญแจออกมาทำให้ผู้ชายคนนี้เดินทางไปไหนต่อไม่ได้แล้วนะ
แล้วตำรวจก็ควบคุมตัวไปพูดคุยที่สอนอนนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนวันเสาร์นะคะ
ตามภาพเลยค่ะผู้ชายคนนี้ขับรถถอยไปถอยมานะคะ
และช่วงที่ถอยเนี่ย กดกระจกลงตะโกนด่าทอทุกคนเลยที่ขวางทางเขา
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเดินไปหาเขาแล้วก็บอกว่าดับเครื่อง
แล้วเขาก็ยื่นมือไปดับเองนะแล้วก็ยึดกุญแจมาได้

เพราะว่าหลังจากที่ชายเสื้อดำหยิบกุญแจออกมาได้เนี่ย
เจ้าหน้าที่สายตรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรมาพอดีค่ะ
ทำให้ผู้ชายคนนี้สงบสติอารมณ์ลงนะคะ
คนที่ถ่ายคลิปคลิปนี้ชื่อว่าคุณภูลสรรยิ้มเป็นสุข
เล่าว่าตีหนึ่งคืนเกิดเหตุก็คือคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
เดินทางออกมาจากร้านเห็นว่ารถเก๋งคันนี้
ถอยไปถอยมาก็เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเอาไว้นะคะ
และหลังจากนั้นก็เห็นว่ารถคันนี้ไปชนรถแท็กซี่ที่เขาจอดอยู่ข้างทาง
ซึ่งเขาเห็นว่าคนขับรถเก๋งลักษณะเมาแน่นอนแล้วก็มาคนเดียวด้วย
สักพักมีเพื่อนคนขับของคนนี้รถเก๋งคันนี้ตามมาอีกทีหนึ่ง
ก่อนที่สายตรวจจะเข้ามาระงับเหตุไว้ได้นะคะ ฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ
ก็เปิดกระจกแล้วก็โวยวายตลอดทางผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนะครับ เท่าที่เห็นนี่มาคนเดียวครับในในรถ เขามากันกี่คน แล้วชนชนรถเสียหายไปกี่คันนะพี่ เท่า
เห็นมีแท็กซี่คันเดียวครับไม่มีคนเจ็บครับเนื่องจากรุ่นน้องไป
ไปดึงกุญแจรถออกมาครับ ก็เลยเลยเหตุก็เลยเหลือแค่แท็กซี่ที่โดนชนครับหลังจากนั้นตำรวจมาก็คุยอยู่พักหนึ่งครับ แล้วก็ ไกล่เกลี่ยเอาตัวไป โรงพัก ไม่มีการทำร้ายร่างกายเลยนะ พฤติการที่ที่เห็นเนี่ยเขาลักษณะอ่าเป็นเหมือนมึนเมา ไม่มีครับไม่มีครับ เมาครับเหมือนเมาเมาจนฟิวขาดแล้วครับ เมามาก
เรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชติพิสิทธิ์ผู้กำกับการสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ระบุว่าหลังจาก
สายตรวจเข้าไประงับเหตุนำตัวคนขับรถเก๋งคันนี้

ตรวจวัดแอลกอฮอลในร่างกาย หนึ่งร้อยหกสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดสามเท่า

ขับรถขณะดื่มสุราก็คือเมาแล้วขับ
ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ผู้เสียหายไม่ได้ไปทะเลาะกับใคร
แต่ไปทำให้ทรัพย์สินของตัวเองก็คือรถของตัวเองเสียหาย
แท็กซี่ก็เสียหายเพราะฉะนั้นแล้วประกันไม่จ่าย
ทำให้พันรยาต้องออกมาจ่ายค่าซ่อมให้กับรถแท็กซี่ เจ็ดพัน บาทด้วยนะคะ
วันนี้พนักงานสอบสวนนำตัวนายนัทธวุฒิบุญสรำ
คนขับรถคันนี้ไปฝากขังที่ศาลธัญบุรีเรียบร้อยค่ะ อืม อะ
สงสารพี่แท็กซี่นะอยู่ดีก็รถได้รับความเสียหาย
แล้วก็คนที่น่าสงสารอีกคนหนึ่งก็คือภรรยาของผู้ก่อเหตุนะ